ในช่วงนี้อยากจะชวนเที่ยวนะครับ

เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วก็ยังไงรู้ไหมน่าไปเที่ยวมาก
คนยังเป็นกังวลในเรื่องของเรื่องของโควิด

ผมนะครับเลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชม
ไปเที่ยวที่เชียงรายบรรยากาศเป็นอย่างไร

พาคุณผู้ชมไปชมวิวทะเลหมอกดอยผาตั้ง
และจุดท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงกันใน
พื้นที่ตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย

สุดสัปดาห์ก่อนเสาร์อาทิตย์ที่แล้วครับ
ผมไปผมไปกาญจนบุรีมา
คุณยังไม่ได้ไปเชียงราย ผมยังไม่ได้ไปเชียงราย
ตกใจ เห็นบอกสุดสัปดาห์ก่อนดิฉันนึกว่าคุณไปแล้ว แม่ก็น้องใบตอง
ผมจะบอกว่าสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ไปเชียงรายเยอะ

เอางี้ละกันตอนนี้อุณหภูมิมันลดต่ำลงนะครับ
วัดได้นะฮะที่ยอดดอยเนี่ยสิบห้าองศาเองนะ
เย็นมากเนอะ เออแล้วหมอกก็ปกคลุมไปทั่วเลย
ไปถามท่านประธานชมรมท่องเที่ยวบ้านผาตั้งก็เผยว่า
จุดท่องเที่ยวดอยผาตั้งและจุดท่องเที่ยวใกล้เคียงกันเนี่ย
อย่างเช่นอะไรดอยผาม่อนภูชีเดือนภูชีดาว
ซึ่งมีจุดขอไปรอยผามน
คือแต่ละจุดท่องเที่ยวต่างที่ผมพูดไปเนี่ย
โอ้โหมันสวยหมอกเนี่ยนะครับทอดยาวไปจนถึงภูชีฟ้า
คือที่เล่าไปทั้งหมดมันเป็นจุดต่างที่มันเชื่อมโยงกันครับ
แล้วอันนี้อันนี้เชื่อไหม โอ้โหนี่เป็นอาหารกระทะร้อน
นี่เชื่อมกับท้อง เชื่อมกับท้องโดยเฉพาะเลยล่ะครับ
คือผู้ประกอบการร้าน ค้าต่าง เขาเริ่ม กลับมา เปิดแล้วนะ มันมี แพร่หลาย ตรงไหน ที่นิยม กัน
พอคุณไปที่นั่นสบายบือสดือโบ
ก็เพราะว่าอะไรกาแฟก็มีให้ทานอาหารก็มีให้กิน
เรียกได้ว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาผ่านมาตรการในการประเมินความปลอดภัย
สำหรับโควิดฟรีเซตติ้งก็คือการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์วิชาชัก น่าเกลียด

แล้วตรงนี้จุดบริเวณตรงนี้นักท่องเที่ยวชอบมาก
เพราะมีของซื้อของขายเพียบหมูกระทะไหม
มีหมูกระทะเออถ้าแบบหนาวอะกินหมูกระทะมันฟินเนอะ
จริงครับแล้วเขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปได้นะฮะ
ต้องอย่างนี้นะคือได้รับการฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มสบายใจ
หรือคุณมีใบตรวจรับรองแพทย์ก่อนเช็คอินเกินกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าต้องทำความสะอาดน้ำยาฆ่าเชื้อ ในทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่างเช่นพวกโต๊ะเก้าอี้เขาบอกว่าทุกวันต้องทำความสะอาดกันแบบคลีนเลย
เอาให้สะอาดกันไปเลยนะครับอย่างนี้ครับไปถึงบ้านไม่ได้
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องไปกินคืออะไรรู้ไหมเราเห็นไปหลายเมนูแล้ว
ขาหมูมันโถ ขาหมูมันโถครับคุณผู้ชมไปทานกันได้
เขาบอกว่ามีไก่ดำตุ๋นยาจีนด้วยนะแต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมฮะ
บอกแบบนี้ว่าหลายคนเป็นกังวลว่าเอ้าคุณชนะมันจะเต็มไหมอะ
ที่พักที่นั่นเป็นอย่างไรเขาบอกว่าที่พักมีให้บริการกว่าสองร้อยห้อง
มีจุดกลางเต็นท์ด้วย สนใจติดต่ออยากจะไปเช็คอินใช่ไหม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม เจ็ดอืม
ง่ายมากลองโทรไปถามเขาดูว่าเอ๊ะวันวันหนึ่งเขาเปิดอย่างไรบ้าง
ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปดูความสวยงามได้กี่ร้อยคน
ก็ช่วงนี้มันอาจจะมีมาตรการที่ค่อนข้างเยอะหน่อยแต่เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนี่แหละนะคะ
คนที่จะเดินทางไปก็คือคุณต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็ม
จริงอยากให้ไปเที่ยวกันแหละเพราะว่าหลายคนก็โหยหาการท่องเที่ยวเหมือนกัน
เที่ยวกันเถอะช่วงนี้เที่ยวกันอะไรก็เที่ยวไปนะ

คุณชนะเขายังเที่ยวเลยนะคะ